เล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์สัปดาห์นี้มาเรียนรู้เรื่องราวเมนูเส้นเพื่อสุขภาพ
ตามด้วยขนมจีนดอกไม้น้ำยาเห็ด
เต็มอิ่มกับเมนูเส้นเพื่อสุขภาพไปด้วยกัน
ในเล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์เสาร์ที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม เวลาเที่ยงตรงทางไทยรัฐทีวีจ้า